เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จะแต่งเมื่อไหร่

แต่ถึงคิวของคู่นี้ต้องไปดูกันหน่อย

ส่วนเจ้าสาวเป็นนางเอกลิเก เฮ้ย
จะแต่งงานกันยิ่งใหญ่ขนาดไหนไปดูเลยฮะ คุณชอบชุดเจ้าบ่าวจังเลยอะ ชมพูหวานแหวว เป็นไงดีนะดูดีนะ และดูชุดเขาชุดนักมวยเขาต้องสีชมพู
ครูมาด้วยระหว่างเดินมา เป็นไงดูอันนี้ท่าอะไรเนี่ย อันนี้ไม่น่าใช้ท่าไหว้ครูแล้ว ดีมากเลยเจ้าบ่าว
บ่าวบอกสบายแต่งชุดอย่างนี้เป็นประจำที่เป็นปัญหาจริงคือเพื่อนเจ้าบ่าวบอก เอาเล่นมา ยังไงล่ะ
แต่งก็ช่วงหน้าหนาว โอ้โหขนลุกกันเลย โอ้เจ้าบ่าวดูคึกครื้นนะคะ เออเอาเอาเอาคุณผู้ชมครับ
บรรยากาศมันก็คึกคักแล้วก็สนุกสนานแบบนี้
ผมพาไปรู้จักกับเจ้าบ่าวกันก่อนดีกว่า
นายจักรเพชรแสนประสิทธิ์

นี่มาชุดนักมวยแบบนี้ก็บ่งบอกเลยว่าเขาเนี่ย

เนี่ยฮะโอ้โหดูรุ่นดูรุ่นเขา

นี่แน่นเลยแน่น
และแน่นอนต้องแวะพักตามจุดต่าง

เพราะนั่นคือเป็นการโชว์ความแข็งแกร่งผ่านประตูเงินประตูทอง
อะแล้วเนี่ยงานนี้เขานะหอบสินสอดมาเต็มเหนียว

เอามาดิฉันอยากเห็นเจ้าสาวจังเลยค่ะ
แน่นอนฮะเราต้องให้ได้ดูเจ้าสาวกันด้วย
เจ้าสาวก็สวยสวย
ไปเจอกันหน่อยนะฮะนางสาวนุจรีเพชรอาลำอายุ

นี่ฮะร้องลิเกมาเลยคุณออมไอรดานางเอกลิเก

นี่เธออยู่ที่บ้านของเธอนี่ตำบลท่าโพอำเภอ
หนองขายังจังหวัดอุทัยธานี
บรรยากาศอย่างนี้บอกโอ้โหร้องลิเกร้องยังไงดีน้องใบตองเพื่อเรียกเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวจ๊ะเจ้าบ่าวจ๋า
น้องออมอยู่นี่นะเมื่อไหร่จะเข้ามาล่ะพี่

ตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อคือ
เจ้าสาวเนี่ยกว่าจะพูดเรียกชื่อเนี่ยนานมาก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
อย่างนี้สักที่ไหนล่ะ ไม่มีจริงๆนะใส่ชุด มวยอะ ใส่ชุด มวยมา ขอผู้หญิงมาสวมแหวนให้ขณะที่ผู้หญิง เออใส่ ชุด ลิเกมากราบลงที่หน้าตักของคุณสามีใช่ไหมโอ้ โหดิฉัน ชอบอะ อ่านี่นี่นี่นี่ ช็อต ช็อตแห่งความทรงจำ
นี่ฮะมอบสร้อยแล้วก็เดี๋ยวก็มีแจกพวกป้ายโฆษณา
แล้วก็เชิญนางเอกนางสาวขึ้นเวทีมวยชกเลย

อันนี้นี่ไฮไลท์คุณแม่หอบสินสอดไปแล้วนะจ๊ะ
เห็นแบบนี้แล้วเอามาให้ดูบรรยากาศความน่ารักนี่ขอจุ๊บพิษไปหนึ่งที โอ้โหขออีกที
นั่นคือกรรมการห้ามมวยหรือเปล่าคะ
คือปกติเนี่ยเขาจะคอยแยกเวลาเข้ามากัน
แต่ว่างานนี้กรรมการแยกออกไม่ได้

ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่น่า ที่อำนาจ อำนาจรื่นเริง

น่าจะเป็นรุ่นพี่ของนักมวยคนนี้เลยพามานั่นเองครับ
บรรยากาศน่ารักจริงเลยขอให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะครับ น่ารักมากเลย
เพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาคอนเซ็ปต์ชัดเจน

น่ารักมากเอามาให้ดูกันนะความชื่นมื้นในเช้านี้นะคะ